เช้านี้ของเราไม่ได้มาเล่นนะคะคุณผู้ชม

เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับต้นกำเนิดของเปรยวน
เปรยวนในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
และที่สำคัญขายไปยังต่างประเทศด้วยคุณผู้ชม
แล้วปัจจุบันเป็นที่นิยมมากสร้าง

ติดตามได้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ตลอดข่าวเช้านี้นะครับผมพามาที่ตำบลต้นตาล

ผมจะพามาดูต้นตำรับของคำว่าเปลยวนนะครับ

คือฝีมือของพี่เรือนแก้วสังครัฐ
สั่งสมประสบการณ์มานานหลายปี

สมเป็นทายาทรุ่นที่สามในตระกูลสังครัฐ
สืบทอดการทำเปรยวนมากว่า หนึ่งร้อย ปี
ถือเป็นงานหัฐกรรมทางภูมิปัญญา
สร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้านแม่พระประจักษ์
ตำบลต้นตานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี

จากรางวัลสินค้าโอท็อประดับสี่ดาว

แรกเริ่มการทำเปรยวนจะใช้ปอและผักป่อง
หรือผักตบชาวาที่มีมากมายในท้องถิ่น
ผ่านความชาญฉลาดของบรรพบุรุษ
ถักทอเป็นเปรยวนให้ลูกหลานได้หลับนอน
ต่อมาคุณยายฉลวยสังครัฐอายุ เก้าสิบ ปี
แม่ของพี่เรือนแก้วท่านนี้แหละครับ
ได้เปลี่ยนวัสดุมาเป็นเส้นใยสังเคราะห์
เพราะมีคุณสมบัติคงทนใช้งานได้นาน
หลังสังเกตเห็นหูเรือแจว
ที่ทำจากเส้นได้พันรวมกันหลายเส้นเป็นเกลียว
ที่ใช้งานมานานนับปียังไม่ขาดหรือผูกปร่อน
จึงเกิดความคิดนำเส้นได้ชนิดเดียวกัน
ถักเป็นเปรย์เพิ่มสีสันให้มีความหลากหลาย
จนสามารถจำหน่ายได้เป็นอาชีพเสริม

ที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน
เราก็ดีใจคือซึ่งซึ่งเราอะคือได้นำผลงานของเราไปยวนนะคะ
ซึ่งทำให้ชาวบ้านของเรามีงานทำในหมู่บ้านของเรา
ตอนนี้เราก็กระจายเข้าเหมือนในหมู่บ้านเราหมู่สี่

แล้วเราก็จะพยายามดึงดึงหลาย ๆ หมู่บ้านมาทำรวมกัน

ตอนนี้คือเราก็สินค้าเราก็คือเราเริ่มจากเล็ก
เราก็ค่อยๆก้าว ตอนนี้คือสินค้าเราก็สามารถส่งออกนอกได้

ค่ะอันนั้นก็จะเป็นเปรย์ที่เรา จะจะเป็นเปรย์ทำส่งค่ะ
ปัจจุบันเปรยวนบ้านพระแม่ประจักษ์
ได้พัฒนาสินค้าให้มีความหลากหลาย
ทั้งเปลยวนเตียงชายหาด เปลยวนฮาวาย เปลเด็ก ที่ลวดลายการถักทอยัง
แบบเดิม คือลายเตียว เอกลักษณ์ของชาวยวน และลวดลายอื่นๆ เพิ่มเติมเสริมแต่งตามยุคสมัย
ส่วนอายุการใช้งานนั้นก็ยาวนานนับสิบปี
หากสกปรกก็สามารถถอดมาซักทำความสะอาดได้ อีกทั้งมีการรับทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้อง
เพราะมีกำลังผลิตที่เพียงพอหลังมีการรวมกลุ่มกันของชาวบ้านในพื้นที่ภายใต้ชื่อกลุ่มเปลยวนบ้านแม่พระประจักษ์
เปยวนจริงแล้วก็
ผมอยากอยากอยากอยากจะบอกว่าเปยวน
มันมีความพิเศษก็คือผมผมอยากใช้คำว่า

เพราะว่ามันเกิดจากความตั้งใจ
ความตั้งใจของชาวบ้านถักทอด้วยด้วยด้วยมือ
ซึ่งผมผมผมเชื่อได้เลยว่า
ที่อื่นที่เขาทำใช้เครื่องจักรใช้อะไรก็เป็นธรรมดา
แต่อันนี้เปรยวนของเราถามว่าคุณซื้อเปรยวน
คุณได้อะไร คุณได้เปย์
แล้วคุณยังได้เปลที่มันมันมีชีวิต

มันทำให้ชาวบ้านในตำบลต้นตาลมีรายได้

อย่างอย่างเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงแนะนำด้วย
คำว่าเปรยวนที่เราเรียกกันจนติดปาก

เพราะผู้คนในหมู่บ้านแม่พระประจักษ์
เป็นชาวไทยเชื้อสายยวนที่นับถือศาสนาคริสต์

จึงเรียกผู้คนที่นี่ว่าชาวยวน
ประกอบกับในหมู่บ้านมีอาชีพถักเปรย์ขาย

คำว่าเปรยวนจึงถูกเรียกขาน
นับแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน